งเพื่อคนที่หมาย คนนั้นเขาเบอร์อะไร คนนี้เขาเบอร์อะไร สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ขีดเส้นใต้การเมืองสัปดาห์นี้สุดสัปดาห์นี้
ต่อเนื่องมาจากเมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้ว
คือยังจับกระแสอยู่ตรงที่ว่า
โรดแมพการเลือกตั้งจะเลื่อนออกไป
เกินกว่ากุมภาหกสองไหม
ดูทรงดูอาการดูหลายองค์ประกอบ

รถแมพไม่น่าจะเลื่อนออกไปจากกุมภาหกสอง

ไม่ควรจะเลื่อนไปเกินสองเดือนแล้วล่ะครับ
เหตุผลดูจากอะไรล่ะครับ
ดูจากอาการของสนชสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
กับอาการของฝั่งรัฐบาล

สนชเลือกส่งหลานสารรัฐมนูล
ให้ตีความพรบฉบับเดียวคือพรบว่าด้วยที่มาของสว
เนื้อหาก็คือมีสองประเด็น
หนึ่งการสมัครเข้าไปสัญหาสวเนี่ย
ระหว่างสมัครทางอิสระกับสมัครผ่านองค์กร
ที่ไปเพิ่มเข้าไปเนี่ยขัดรัฐธรรมนูลไหม
สองการเลือกกันเองเลือกไขว้เลือกกลุ่มอะไรต่างเนี่ย
รายละเอียดมีแต่ว่าจะขัดกับ หลักการในรัฐธรรมนูลไหม
สนชเลือกตีความฉบับนี้ฉบับเดียว

กฎหมายเลือกตั้งสสที่สงสัยกันว่าที่สงสัยกันว่า
จะให้คนพิการที่ช่วยตัวเองไม่ได้เนี่ย
มีคนไปช่วย ลงคะแนนให้เนี่ย

ถ้าไม่เป็นความลับก็แปลว่าขัดรัฐธรรมนูล
สองอีกมาตราหนึ่งก็คือตัดสิทธิ์
ข้าราชการการเมืองที่มารู้ว่า

เป็นข้าราชการการเมืองไม่ได้
อันนี้ขัดกับรัฐมนูลไหมเรื่องสิทธิเสรีภาพ

เลือกตั้งสอสอสองเรื่องนี้เขามองว่าไม่ขัด
เขามองว่าไม่ขัดเขาเชื่อว่าไม่ขัดฉะนั้นเขาไม่ยื่น
เขาก็ทำเรื่องส่งรัฐบาลส่งคอลโลมอ
ถ้าคอลโลมอสงสัย คอลโลมอคิดว่าจะขัด
คอลโลมก็ไปยื่นสารรัฐมนูลเองสิ
เพราะโดยกติกาก็คือว่าเมื่อกฎหมายผ่านสภาแล้วเนี่ย
มีสององค์กรเท่านั้นที่จะยื่นสารรัฐมนูลให้ตีความได้
ก่อนที่จะมีการลงพระปรมาภิไธยคือสนช กับคณะรัฐมนตรี
ฝ่ายคณะรัฐมนตรีอาจารย์วิศนุ บอกว่า
ถ้าสนชสงสัยสนชก็ยื่นตีความเองสิ
แล้วจะมายัดเยียดความสงสัยให้คณะรัฐมนตรีได้ยังไง
รองวิศนุพูดในธรรมนองว่า
เนื้อไม่ได้กินหนังไม่ได้รองนั่ง
แล้วจะให้เอากระดูกมาแขวนคอเออ
แต่ว่าท่านก็พูดต่อว่า
ถ้าจำเป็นจะเอากระดูกมาแขวนคอก็ต้องยอมแขวน
เพราะตัดไฟแต่ต้นลมดีกว่า
ให้ไปล้มทั้งยืนอย่างอาจารย์มีชัยว่าทีหลัง
อันที่จริงกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับ
เลือกตั้งสอสอในสองประเด็นนี้
มันก็มีเหตุผลนะครับว่าไม่ยื่นเสียก็ได้
เช่น การตัดสิทธิ์ค่าราชการการเมือง
ถ้าพบว่าไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
ถ้าหลังประกาศใช้รัฐธรรมนูลแล้ว
กฎหมายบอกไว้ว่าคนที่เกี่ยวข้องไปยื่นได้
แต่ว่าจะไปยื่นได้ไม่ใช่อยู่ดีแล้วไปยื่น

มันควรจะต้องให้มีเหตุซะก่อน
ยกตัวอย่างเช่นเลือกตั้งผ่านไปแล้ว

แล้วไปตั้งนายกอ ให้เป็นตำแหน่ง ที่มาจากการเมือง

หรือจะเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีอะไรเหล่านี้
แล้วปรากฏว่านายกอ ไปพลิกไปพลิกมา

ถึงเวลานั้นเนี่ยนายกอจะไปยื่นสารรัฐมนูลให้ตีความว่า
ก็รัฐมนูลกำหนดเรื่องสิทธิเสรีภาพ

ผมก็ยื่นสารรัฐมนูลให้ตีความ

ที่จริงคนพิการประเภทตาบอดเนี่ย

เพราะกรกตมีอักษรเบลให้ว่า

คลำคลำดูเขาทำกันมาก่อนอยู่แล้ว

เขายังใช้ปากกาเบอร์ได้นะครับ

แต่เว้นไว้ประเภทนี้

ผมจะเลิกเบอร์นั้นเบอร์นี้

ไม่กระทบที่จะทำให้คะแนนเสียง
ของคู่แข่งขันเปลี่ยนแปลงหรอก

และมีโอกาสเกิดขึ้นยาก

ถ้ากฎหมายลูกเขียนไว้อย่างนี้

ไม่ใช่เป็นความลับขัดรัฐมนูล

ไม่ต้องไปร่างใหม่ไม่ต้องไปแก้

แล้วไม่เป็นความลับตามรัฐมนูลเนี่ย
ถ้าสารตัดสินว่าขัดกับรัฐมนูล
ก็ไปหยิบมาตรานั้นออกเสีย

หยิบออกไปเลยแล้วก็จบ

มันก็ต้องกลับไปสนชใหม่

ตรงนี้ล่ะที่เขามองว่า

การเลือกตั้งเลื่อนออกไปอีก

อย่างน้อยกลับไปกลับมาเนี่ยนะสองเดือน

ให้มีการเลื่อนรถแมพออกไปอีก

ตกลงสัปดาห์หน้า

ถ้าเป็นเรื่องเล็กก็ไม่มีปัญหา

ฉะนั้นคอยดูว่าตอนนั้นน่ะ

เพราะว่าที่ไปแก้มาใหม่เนี่ย

สนชกับคอลโลม

ยื่นให้สารรัฐมนูลตีความสิ

ฉบับสอสอแล้วมามีปัญหา
ฉบับสอสอแล้วใครเป็นต้นเหตุ

นี่คืออาการที่เรามองเห็นว่า

ถึงเวลาขึ้นมาช้าที่สุด

ไม่ควรจะเลื่อนไปเกิน

นี่คือขีดเส้นใต้การเมือง

ครับ